ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ

น้ำเงินต้นเพชร มุมแดงเนี่ยแชมป์สั้นๆได้ใจความครับ
ชื่อดีเหลือเกินเดี๋ยวดูว่าจะเก่งสมชื่อหรือเปล่า
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะเดินเข้าหา
เสียบคืนมาแทงเข่าซ้ายต้นเพชรแชมป์แทงขวา
ต้นเพชรดันละดันแล้วก็เสียบขวา
กรรมการจับแยกออกมาก่อนครับบอกให้ปล่อยครับ
เดินเข้าหาซ้ายลำตัวเป็นใบเบิกทาง
แทงเข่าขวามาต้นเพชรแชมป์แทงขวาคืน
โอ้โหเจาะฐานล่างเอาละเอาละ
ไม่ไหวครับยางแตกไปเลย

แม่โดนสะสมมาเยอะเก็บมานานครับ

แล้วสู้ต่อกระเพกกระเพกเข้าหาเอาขาข้างที่เจ็บแล้วเสียบไปเลยแล้วครับแม่
โดนเจาะไปที่เดิมครับ แผลเก่าเลย
หลังจากนั้นครับต้องคายฟันยางหน้าตานี่เยเกเจ็บจี๊ดเลยครับ
บอกว่าพี่เอ้ยแม่เจ็บยิ่งกว่าโดน

ใครไม่โดนไม่รู้หรอกพี่เป็นคนดู
แต่ผมเป็นคนโดนครับมันเจ็บจริงดูครับ
เนี่ยพอโดนเจาะที่ขาขวานะครับต้นขาขวา
หลังจากนั้นต้นเพชรเห็นคู่ต่อสู้ออกอาการ
ยับเลยครับแล้วก็ใช้ชนะสุดท้ายเป็นของต้นเพชรเอกชุมพร